ก็ต้องยอมรับว่าบางทีคนเท่าคนแก่

ได้มีการโพสต์คลิปว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง
คือไม่อยากจะจากบ้านคือเป็นห่วงบ้าน

คุณยายเกาะขาโต๊ะเอาไว้เลย

เพราะว่าจะต้องอบพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย

นะครับจะ ยายเดี๋ยวผมให้ให้นะครับเดี๋ยวตำรวจจะเลยมาได้ยายยายยายเลยนะนะครับยายนะ เออยายต้องไปกับต้องไปเร็วนะ เออลูกหลานไม่ต้องไปเร็วใช่ไหมเออเดี๋ยวยายต้องไปบ้านอย่างอยู่ไปเดิมนะครับ เออนะครับบ้านอยู่ไปเดิมนะเดี๋ยวผมช่วยยายไปก่อนนะครับ เนี่ยค่ะ

นะคะนี่เป็นเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
พวงพิษทิพย์รัฐแก้วเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ
คุณยายก็เกาะขาโต๊ะเอาไว้แน่นเลย

บ้านคุณยายอยู่ที่แหลมตะลุมพุกนะคะอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
จุดหนักเลยจุดหนักพายุเข้าเต็มเต็มอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมให้คุณยายย้ายไปที่ศูนย์อพยพ
ทางการเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนที่ไปเกลี้ยกล่อมคุณยายให้ย้ายเนี่ยนะ
ตอนนั้นเนี่ยพายุปะบึกกำลังจะขึ้นฝั่งที่ปากพนังที่บ้านคุณยายเลยนะ
แต่คุณยายเกาะโต๊ะอยู่ในบ้านแบบนี้ค่ะไม่ยอมไปไหนยกมือไหว้เจ้าหน้าที่บอกเป็นห่วงบ้าน
แล้วก็คือกลัวกลัวสถานการณ์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยกว่า
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมจนสำเร็จก็คุณยายก็ยอมไป

เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วดูสิเห็นไหมน้ำเนิ้มนี่ท่วมมาหมดแล้ว
ยายคงจะเข้าใจใช่ไหมว่าคือทรัพย์สินก็ของนอกกายอะนะ
บ้านพังบ้านอะไรตรงไหนเดี๋ยวพอคลี่คลายแล้ว

ใช่สำคัญมากจริงก็คือต้องปฏิบัติตามคำแนะนำ
ของเจ้าหน้าที่ในการอบพยพในการอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ